ไม่แพ้กันไม่รู้ทัวร์จะลงโรงพยาบาลนี้หรือเปล่า
คือลูกสาวคนหนึ่งเขาพาแม่ลงจากดอยที่เชียงใหม่
ไม่สบายตัวร้อนท้องเสียกินยาก็ไม่หาย
พอไปหาหมออ้าวกลับเจอทั้งคุณหมอคุณพยาบาลตวาด
ตะเพิดใส่ให้กลับบ้านซะอย่างนั้น
เธอก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ยินได้ฟังทุกอย่างครับ
เดินได้ไหม เดินได้
ต่อไปต่อไป

มันไม่ด่วนเลยครับผม ไม่ด่วนด่วนคือเป็นไข้

ใจเร็วเกือบตาย ไม่ใช่หายใจเร็วเกือบ

ลูกมีแค่นี้
แต่ว่าตรงนี้ก็คือน่าจะตรวจดูเพราะ

เยอะแยะ เยอะแยะ

เกือบตาย เกือบตายถึงมาได้คะ

ในเวลามาได้ในในเวลาราชการ ฟังนอก

เฮ้ยที่หมอคุยอยู่นี่คือหมาเหรอ หรือคนฮะ
คนแล้วคุณหมอคุณหมอไปตะคอกอย่างนี้ได้ไงฮะ คนสิ
ที่ยืนอยู่ที่เบอร์หน้านี่คือคุณหมอนะครับ
พลเมืองชั้นสองประเทศนี้ไม่มีนะครับคุณหมอฮะ
เออเขาบอกว่าคนที่มาเนี่ยเกือบตายทั้งนั้น

ต้องเกิดตายถึงจะมาได้เหรอ คนที่มาก็งงเอ้า คงตายก่อนแล้วมั้ง
ก็ไม่สบายก็ถึงมานี่ไงก็ไม่ไหวแล้วถึงมานี่ไง
ก็เถียงกันไปเถียงกันมาโอ้โหตวาดสลั่นโรงพยาบาล
แล้วเหมือนคือจริงแล้วเขาไม่สบายแล้วเขาไปดึกแล้วแหละ
แล้วคุณหมอเหมือนแบบจะให้กลับมาในเวลาราชการ
ไม่ยอมตรวจให้ก็เป็นการถกเถียงกันโอ้โหขึ้นทรงขึ้นเสียงดังสนั่นครับ
สุดท้ายก็มีพยาบาลทั้งชุดเหลืองชุดขาวออกมา
พยายามจะไกล่เกลี่ยไม่ให้เหตุการณ์มันบานปลายไปมากกว่านี้
ก็เรียกผู้ป่วยไปวัดความดันถามอาการ
คุณหมอเองก็ทำทีเดินเข้าเดินออกตะคอกกันไป
สุดท้ายก็มาตรวจวัดชีพจรให้นะแล้วก็ถอยเข้าไป
พยาบาลเองก็มาถามถ่ายถึงเรื่องของอาการไข้ของคุณป้าที่ป่วยหนักไป
สุดท้ายแนะนำให้กินแค่ยาพาราแล้วกลับไปบ้านก่อน
กลับไปบ้านก่อนนะฮะถ้าอาการไม่ดีขึ้นค่อยกลับมาใหม่นะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนี้มันตีหนึ่งของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ลูกสาวบอกว่าถ้าแม่ไม่ป่วยหนักจะพาลงจากดอยมาทำไม

กว่าจะลงมาได้มันเป็นชั่วโมงถ้าไม่ป่วยจะมาทำไม
ลูกสาวชื่อว่าคุณจันทราแสงจันทร์อายุยี่สิบเก้าก็เป็นคนพาแม่ไป
แล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปเป็นชาวตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งบ้านอยู่บนดอยนู่นนะคุณแม่ที่นั่งอยู่เนี่ยอายุ
อันนี้ลูกสาวนะคุณจันทราบอกว่าก็แม่ไม่สบายตั้งแต่เย็นแล้ว
ท้องเสียหนาวสั่นไปหมดเธอก็ให้กินยานอนพักเออมันก็ไม่ดีขึ้น
ไม่คือแบบหนาวสั่นแล้วถ้าเกิดว่ามีไข้สูงนี่ช็อกได้
ก็นั่นน่ะสิฮะก็เลยตัดสินใจเอายังไงดี
เรียกน้องชายแล้วก็พี่สาวขับรถลงจกดอยใช้เวลาไปถึงที่โรงพยาบาล

แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็สะเทือนใจ
แล้วมีการบอกว่าต้องเกือบตายถึงจะมาเธอก็แบบเอ๊ะมันมันใช่วิธีการสื่อสารแบบนี้เหรอนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยพาก็เดินทางกลับเขาให้กินยาพาราวัดความดันก็เดินทางกลับ
ไปถึงบ้านตีสามอะคุณ
กลับไปถึงบ้านรอยตีสามรักษากันตามมีตามเกิดสุดท้ายแม่ไม่หาย
จนรุ่งเช้าลงจากดอยอีกไม่ไปและโรงพยาบาลไปคลินิกในอำเภอเชียงดาวแล้วกัน
สุดท้ายคุณแม่เป็นลำไส้อักเสบ
ที่ทำให้หนาวสั่นนะฮะที่ทำให้ท้องเสียลำไส้อักเสบนะ
นี่คือลำไส้อักเสบคือมันมีอาการติดเชื้อมันอักเสบก็เลยมีอาการแบบนั้น
แล้วที่คลินิกคุณหมอก็เลยจัดยาให้กินสุดท้ายตอนนี้แม่พักผ่อนอาการดีขึ้นแล้ว
แต่เธอติดใจว่าทำไมคุณหมอที่โรงพยาบาลนั้นไม่ยอมรักษาแม่เธอในคืนวันนั้น
คือเอาเวลาที่ทะเลาะกันแต่ว่า คนไข้เนี่ยรักษาน่าจะแบบคุ้มค่ากว่าไหม
คุณหมอก็อยู่พยาบาลก็อยู่แต่ว่าก็ไล่ให้กลับบ้านไปซะ
อยากให้หมอหนูเจอแบบนี้จะได้มีนโยบายเด็ดในการดูแลประชาชนสักหน่อย
ไม่ต้องมาดราม่าใส่สุประโชคนะหมอดีท่านก็มีเยอะอยู่แล้ว
แต่เหตุการณ์นี้เราไม่สบายใจจริงนะครับ